ต่อที่เรื่องของโชคลาภกันหน่อยคุณผู้ชมคุณผู้ ชมดูเอามองเอาเองใช้วิจารณญาณของตัวเองแล้วกันนะเราก็นำมาฝากนะฮะที่แรกก็พาไปที่นี่ก่อนเลยไปดูต้นชะโนดเคยเห็นไหมล่ะ นี่คือต้นชะโนดหลายคนเอ้ย คำชะโนดคำชะโนดแต่ไม่รู้ว่ามันมีต้นชะโนดหน้าตาเป็นแบบไหนอันนี้คือต้นชะ ค่ะ อะไรอะ ไม่เคย อ๋อ
หลายต้นเลยแต่ว่ามันไปอยู่ที่นู่นนะอ่างทองนะคุณผู้ชมนะไปขึ้นอยู่ที่บริเวณกลางป่าหน้าวัดเยื้องคงคารามอำเภอไชโยที่อ่างทองนะแล้วก็แน่นอนครับพอมีต้นชะโนดขึ้นมาชาวบ้านก็แพรสามสีไปผูกที่ลำต้น ชาวบ้านก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ต้นชะโนดอยู่อีสานเนาะ ก็ไปคำชะโนดกันเพราะว่ามันเป็น ที่มาของคำหรอ เออ ค่ะ ค่ะ ชะโนดคือต้นชะโนดขึ้นอยู่ในป่า นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่อีสานแต่เนี้ยมันอยู่ที่หน้าวัดที่อ่างทองขึ้นเองเลยไม่มีใครเอาไปปลูก เออ ขึ้นมาเอง จริงๆ เออ
งสัก เจ็ดแปด เมตรได้นะในใบด้านบนก็เขาบอกว่าเอ๊ะมันก็คล้ายกับหงอนพญานาคเหมือนกันเนอะ มันแผ่ๆชาวบ้านก็เลยไปไหว้แล้วก็เอาแพรสามสีไปผูกแล้วก็แน่นอนฮะมีอุปกรณ์เครื่องเส้นไหว้ไปไปไหว้กันพระครูสังฆรักษ์สมพงษ์เจ้าอาวาสเขาบอกว่าเมื่อครั้งที่อาตมามารับตำแหน่งเจ้าอาวาสคืนแรกเลยนะคืนแรกอาตมาฝันอ้าวเห็นงูใหญ่กับงูน้อย หลาย ตัวเลื้อย เข้ามาอยู่ในวัด นะซึ่งในฝันเนี่ยอา อื ม ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรมีต้นคำชะโนด มาดูในจุดที่เต็มเลย คำชะ โนด เกาะคำชะโนดค่ะดินแดนแห่งพญานาคที่จังหวัดอุดรธานีนักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคไปกันเยอะเลยนะคะไปกราบไหว้ขอพรค่ะแต่เขาบอกมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่ต้นมะเดื่อยักษ์ต้นมะเดื่อเดื่อยักเออ คำชะโนด คำชะโนด ษ์นี่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะ ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นขุมทรัพย์ของพ่อปู่แม่ย่าเขาบอกว่าความแปลกคือ มันมีร่องรอยประหลาดโผล่ขึ้นมา นั่น ครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไง มาละร่องรอยอย่างเงี้ย ใช่ เขาก็เชื่อว่าเป็นรอยพญานาคชาวบ้านถ่ายภาพกันเก็บไว้นะคะ ขณะที่บริเวณลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดพาออกมาเลยไม่อยากอยู่ตรงนั้นนาน ออกมาด้านหน้าเลย มาลานบวงสรวงมีชาวบ้านพาไปพากันไปรอยพญานาคแน่ๆ อ่า ครับ อืมทำพิธีแก้บนแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงเปิดทรัพย์รับโชค นอกจากนี้นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องดูเลยนะถ้าคนนี้มาหน้า
ต้องดูที่มือเขาบอกว่าคุณคุณนาคน้อยนี่เขารำสวยนะคะเป็นการรำถวายพ่อปู่แม่ย่า ชาวบ้านบอกว่าก็ เห็นอะไรบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นที่นาคน้อยเองแล้วก็ใน อ่าง น้ำมนต์ขันน้ำมนต์ ค่ะ ครับ อ่าง น้ำมนต์ อะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วเนอะอะคุณ ผู้ชมก็ดูเอานะครับ อะไปที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทที่นี่ของดีของเด่นนั่นแหละค่ะป้ายนั่นแหละค่ะ ไอ้ส้มฉุนกุมารทองชาวบ้านบอกว่าเวลามาขอที่ไรได้ดังใจทุกที

ไม่มียอดซื้อเลยทีนี้ส้มโอก็ขายไม่ออกก็ต้องให้คนงานกลับบ้านไปนะคะแต่หลังจากที่มาที่วัดทรงเสวยแห่งเนี้ยมาขอนี่ไงส้มโอ๑๐๐ตัน๑ตันนะคะ๑๐๐กิโลกรัมหลังจากที่มาขอไอ้ส้มฉุนแล้วเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยขายดีเทน้ำเทท่าอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนขายดีมากกำลีกำไรมันกลับมาเพิ่มขึ้น
ว่าอาจจะไม่ได้โชคลาภเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่นี่เรื่องของการทำมาหากินการค้าขายเอาละถึงไหนถึงกันส้มโอที่เคยบอกว่าขายไม่ออกขายไม่ได้มาวันนี้กำไรเพิ่มขึ้น กำไรเยอะมากขายออกหมดสวนนะจ๊ะ นั่น
อันนี้คือเหลือนะ หนึ่งพัน กิโลกรัมนี่เหลือนะ ตั้งใจมาเลย

ว่ามันยิ่งกว่าการได้โชคลาภจากเรื่องดวงอีกนะ

นะฮะประชาชนไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
คักเหมือนเดิมครับโดยเฉพาะที่หุ่นปั้นเซียนแปดโรงศรีเทพเจ้าแห่งโชคลาภ

นักเสียงโชคก็แน่นอนครับนำสิ่งของไปเส้นไหว้
มีกาแฟบุรียาเส้นและเครื่องดื่มชูกำลังที่เซียนแปะเขาชอบนะฮะ
มีคุณเอ๋อายุห้าสิบสามปีเป็นชาวนนทบุรีเขาบอกว่าเนี่ยนะ
ได้ยินเสียงผู้คนเขาร่ำลือกันว่าถ้าอยากมีโชคลาภต้องมาขอพรเซียนแปะโรงศรีที่นี่
ก็ตัดสินใจพาครอบครัวไปไหว้ขอพรนะฮะ
ได้แบบนี้ แล้วก็ไปอ่านคำทำนายดู เออในใบ อืม ค่ะ เออ เออ
ว่าจะเป็นยังไงจะมีโชคมีลาบหรือเปล่าสุดแท้แต่ ก็ได้แต่
ยิ้มและรอความหวังกันต่อ ไป สุดแท้ แต่นะครับ
ขอให้คุณผู้ชมโชคดีแล้วก็อย่าลืมเราสามคนนะฮะ
หมดแล้วเหรอ กำลังสนุกเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอ้าว จริงเหรอ จริงเหรอ